เรื่องหนึ่งนะคะเขาบอกว่าการคลอดลูกเนี่ย
เป็นสิ่งที่ที่สุดสุดยอดของผู้หญิงแล้ว

ทีนี้ผู้ชายเขาจะทดสอบความเข้มแข็งความอดทนยังไง
พาไปที่รัสเซียค่ะเพราะว่าที่นี่
เขาให้นักกีฬาแข่งขันว่ายน้ำฤดูหนาว

แต่แข่งกันในน้ำเย็นเจี๊ยบขนาดนี้
เขาบอกว่าเป็นการทดสอบสมรรถภาพความเข้มแข็งของร่างกาย
แล้วก็จิตใจให้สงบและมีสมาธิด้วย
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำในฤดูหนาวของรัสเซียค่ะ
แข่งเล่นหมารุกในน้ำในทะเลสาบชาทาช
แถบเทือกเขาอูราวทางตะวันออกของเยกาเตอรินเบิร์ก
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
ต้องลงไปในน้ำเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็ง
อุณหภูมิเนี่ยห้าองศาเซลเซียสเท่านั้น
จุดประสงค์ก็อย่างที่บอกต้องการเสริมสร้างความแข็งแรง
ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
ร่างกายแข็งแรงแต่ใจไม่สู้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ

บ่งบอกเลยว่าหนาวขนาดไหน

ผู้ร่วมเล่นหมากรุกรายหนึ่งค่ะเปิดเผยให้ฟังบอกว่า

คือรีบเล่นให้จบจะได้รีบขึ้น
เพราะว่าอุณหภูมิที่ลดต่ำเนี่ย
เร่งให้แต่ละคนตัดสินใจเดินเกมเร็วขึ้น

คือพอคิดไปแล้วก็แบบเฮ้ยพอเดินเถอะเดินดีกว่า
โดยแต่ละกระดานเนี่ยกินเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองคุณ ปกติเขาเล่นกันเป็นแบบว่า ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมง เป็นวัน ยังมี เลยอะ อัน นี้คือเป็นแบบเออเดิน ใช่เขาต้อง คิดวางแผน
แพ้ก็ได้แล้ววะจุดนี้ ซึ่งแนวคิดในการจัดการแข่งขันดังกล่าวเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่อะไรนะ เพราะพวกเขาบอกว่าได้ไอเดียนี้มาจากการค้นพบข้อมูลที่ระบุบอกค่ะว่า
เคยมีนักว่ายน้ำในฤดูหนาวจัดการแข่งขันแบบนี้ตั้งแต่สมัยโซเวียตแล้ว

จะมีการจัดแข่งขันหมากรุกแบบนี้ขึ้นใน อนาคตโอ้โฮ

ห้า อง ศาเหรอ โอ้โ ฮ

ท่อนที่แช่น้ำเนี่ยแดงแจ๋เลย
คือก็ยังพอมีแดดนะแต่ว่า

โอ้โหคุณดูหน้าแล้วก็เหมือนแช่น้ำร้อน